ใกล้ตัวมีผลต่อชีวิตคนไทยทั้งหมดเลยนะฮะ
เพราะว่าถือว่าใกล้เข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่าน
เปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปล่าเปลี่ยนนายกหรือเปล่า

จะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแล้วนะครับ
เสียงระหว่างสอสอฝ่ายที่ยังหนุนอยู่

เสียงระหว่างฝ่ายสอสอที่ไล่ถล่มยังแกร่งอยู่ไหม
รวมถึงเสียงสอสอตัวแปรด้วยจะเป็นยังไง
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ

ท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นสัปดาห์นี้ขอหยิบเรื่องการเมือง
ขีดเส้นใต้กันอีกทีหนึ่งเพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่
ที่ต้องลุ้นกันว่าการเมืองมันจะเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน
หรือไม่ประการใด จุดเปลี่ยนตัวนายกจุดเปลี่ยนตัวรัฐบาล
ถามว่ามันมีปัจจัยอะไรที่จะนำไปสู่จุดเปลี่ยนนั้น
ตอบว่ามันเป็นปัจจัยในสภาครับ สภาจะเปิดวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้
มันจะมีปัจจัยจากการแพ้โหวตปัจจัยจากเสียงโหวตของฝ่ายรัฐบาล
มีปัญหา ปัจจัยอันจะเกิดความไม่นิ่งและไม่แน่นอนของพรรค
ของสอสอที่เคยมั่นคงอยู่กับรัฐบาล เกิดอาการเอาแน่ไม่ได้ขึ้นมา
จริงตัวเลขไม่อยากเอามาโชว์ให้ท่านเวียนหัวหรอก
แต่จะบอกคร่าวๆอย่างนี้ครับ ว่าจำนวนกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้
คือสองร้อยสามสิบแปดเสียง ฝ่ายค้านเนี่ยมีอยู่สองร้อยแปดเสียง ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
แต่ถ้าฝ่ายค้านไปดึงเอาเสียงจากฝ่ายที่เป็นตัวแปร มาได้สักสามสิบเสียง

รัฐบาลก็ล้มนายกก็ต้องไป
ถามต่อว่าแล้วไอ้สามสิบเสียงเนี่ย มันจะมาจากไหน
ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ปอร์ตไลท์ของข่าวฉายจับไปที่สอสอสองกลุ่มนี้ทันที
หนึ่ง กลุ่มสอสอจากภักดิ์เศรษฐกิจไทย
ที่มีร้อยเอกธรรมนัฏเป็นเลขา
ตอนนี้เขาก่อเกี่ยวกันอยู่สิบแปดเสียง

สอสอพักเล็กที่เป็นสอสอพักละคนพักละคนเนี่ย

อันนี้แหละคือกลุ่มตัวแปล

ว่าเขายังหนุนรัฐบาลอยู่นะ เขาต้องขอดูสถานการณ์
ของฝ่ายค้านก่อนขอฟังคำชี้แจงของฝ่ายรัฐบาล
ก่อน ซึ่งก็แน่นอนครับ หลักการก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่ว่าในบรรยากาศและบริบทที่เป็นอยู่จริงขณะนี้
มันเป็นสวาวะที่เอาแน่เอานอนไม่ได้
แล้วมันก่อให้เกิดอาการเสียวไส้รายวันสำหรับรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี
แล้วทำไมเสียงโหวตในสภาจึงเป็นตัวแปรสำคัญในช่วงเวลานี้
เพราะอีกไม่กี่วันคือวันที่ยี่สิบสองพฤษภา ก็จะเปิดประชุมสภาสมัยสามัญ
แล้วจะมีพระราชบัญญัติหรือกฎหมายวาระสำคัญสำคัญที่ต้องให้สภาโหวต ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
แล้วมันเป็นกฎหมายเป็นพรบสำคัญที่มีธรรมเนียมกันว่า
ถ้าไม่ผ่านหรือรัฐบาลแพ้โหวต รัฐบาลอยู่ไม่ได้ ต้องลาออก
ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของ สภาที่เขาปฏิบัติกันมานาน
เอาทีนี้เรามาไล่เลียงดูว่า พอสภาเปิดขึ้นมาวันที่ยี่สิบสอง
มีพรบมียติสำคัญรอให้ลุ้นเสียงโหวตอะไรบ้าง

โดยหลักการเนี่ยรัฐบาลเป็นฝ่ายจัดงบประมาณประจำปี
เพื่อนำไปใช้ในการบริหารประเทศกระทรวงนั้นได้เท่านี้กระทรวงนี้ได้เท่านั้น
พอจัดทำเสร็จแล้วก็ต้องนำเข้าสภา ในหลักการก็คือว่าให้ตัวแทนประชาชน เห็นชอบ
ว่าที่จัดรัฐบาลมานั้นเนี่ย ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องประการใด
ตัวแทนสอสอเห็นด้วยหรือตัวแทนประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
โดยหลักการที่ว่านี้แหละครับ ถ้าตัวแทนประชาชนไม่เห็นชอบ
รัฐบาลต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก
ไม่มีการประพฤติปฏิบัติกันมาอย่างนี้นานแล้วครับ
ทีนี้การโหวตเรื่องร่างพรบงบประมาณผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย
เขาใช้เสียงข้างมากขององค์ประชุมไม่ใช่เสียงกึ่งหนึ่ง
ความหมายคือถ้าสอสอฝ่ายรัฐบาล อยู่ในสภาน้อยกว่าสอสอฝ่ายค้าน
จะด้วยว่าลาประชุม แกล้งไม่ไปประชุม หรือการโดดการประชุมเสีย
ฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์โหวตไม่ผ่าน
พรบงบประมาณ มันน่าเสียวไส้อย่างนี้ตรงนี้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้
เอาทีนี้ถ้าสมมุติว่าลอดพรบงบประมาณ ก๊อกต่อไปเป็นการโหวตรับหรือไม่รับ
ที่กำลังจะนำเข้าสู่วาระสองวาระสาม
ในสภาเหมือนกันอันนี้ก็น่าหวาดเสียว
เพราะว่าลึกเนี่ยพักร่วมรัฐบาลด้วยกันก็
ไม่ได้เห็นตรงกันทั้งหมดในพรบ ในกฎหมายลูกสองฉบับนี้
เอาสมมุติผ่านไปได้
ผ่านไปเรียบร้อยไม่มีปัญหา
ก็มาถึงศึกใหญ่ ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งเป็นศึกสุดท้ายของสภาชุดนี้
โดยธรรมชาติและโดยภาวะปกติเนี่ย
แต่ไหนแต่ไรมาอภิปรายกันไปเถอะ
พอจะโหวตฝ่ายค้านไม่เคยชนะโหวตแม้แต่ครั้งเดียว
เพราะเสียงฝ่ายค้านน้อยกว่าเสียงรัฐบาล
เพราะรัฐบาลมีมือมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านจะมีข้อมูลเด็ดแค่ไหน
คนฟังทีวีดูทีวีวิฟังวิทยุ
ฟังข้อมูลแล้วจะเชื่อหรือเห็นด้วยกับฝ่ายค้านแค่ไหน
แต่พอโหวตกัน ฝ่ายค้านก็แพ้อยู่วันยังค่ำ
แต่ว่าถึงรัฐบาลจะชนะโหวตในสภา
แต่หลายครั้งนะครับที่การอภิปราย
จบลงด้วยแรงกระเพื่อมของรัฐบาล

แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามมาก็มี
ฉะนั้น โหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้

ถ้าสอสอพักเศรษฐกิจไทย
ที่ร้อยเอกธรรมนัฏเป็นเลขา
แล้วสอสอสิบเอ็ดคนของกลุ่มพักเล็ก

ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายค้าน

และจะโดยอะไรก็ตามแต่

แต่อันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์ที่ว่ามันเลวร้ายที่สุด
แต่เอาเข้าจริงเราก็เชื่อว่า
รัฐบาลก็มีกลยุทธ์

บางคนที่จะเอาใจออกห่าง
อันนี้ก็น่าจะเป็นยุทธวิธี
ยุทธวิธีที่เขานินทากันมากก็คือ
ยุทธวิธีแจกกล้วยกันแล้วล่ะครับ
ทั้งหมดนี้คือการเมืองเรื่องน่าลุ้นในการ
สภาที่จะเกิดขึ้น ในอีกยี่สิบวันข้างหน้า
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีนึงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ก่อติดก่อติดตามไว้
เพราะว่าการเมืองมันถูกจับมาเป็นประเด็น
วันนี้ถ้าดูพาดหัวข่าวเนี่ยก็หนังสือพิมพ์
เขาให้ความสำคัญกับข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่ มีหัวข่าวในไทยรัฐเช่น
เพื่อไทยจับมือพักเล็กโค้นรัฐบาล
กวนธรรมนัฐก็ด้วย มีหัวข่าวว่าดีลเศรษฐกิจไทย
กับพักจิ๋วพักจิ๋วคือพักเล็ก กับฝ่ายค้านโค่นบิ๊กตู่
มีหัวข่าวว่าฟุ้งดินเขียประยุทธ์
ชลนานโวคุยพักเล็กกับธรรมนัฐ
แล้วไหนยังจะมีวาระ การดำรงตำแหน่งของนายก
พลเอกประยุทธ์ที่ว่าจะนับแปดปี
จากตรงไหนตามรัฐมนูลเนี่ย
ถ้านับจากการเป็นนายกตั้งแต่วันที่๒๕สิงหา๕๗
พอถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาหกห้านี้
ก็จะครบแปดปีแล้วเป็นต่อไม่ได้
แต่ถ้าจะนับจากรัฐมนูลปี หกสิบ ประกาศใช้ พลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกไปได้ถึงปี สองพัน
แต่ถ้านับจากวันที่เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งปีหกสอง
ผลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกไปได้จนถึงปี
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะนับเมื่อไหร่
เริ่มต้นนับตรงไหน ก็จะมีคนยื่นให้สารรัฐมนูลวินิจฉัย
ถ้าวินิจฉัยออกมาว่าเป็นข้อแรก
คือครบแปดปีวันที่ยี่สิบห้าสิงหาหกห้านี้
พลเอกประยุทธ์ก็ต้องพ้นหน้าที่
แล้วนายกคนใหม่จะมายังไง
เป็นใครที่จะมาขัดตาทัพจนถึงวันเลือกตั้งจนถึงเดือนมีนาหก

ก็ต้องเลือกจากบุคคลที่พักการเมืองเสนอบัญชีรายชื่อไว้

พักภูมิใจไทยเสนอคุณอนุทิน
พรรคประชาธิปัตย์เสนอคุณอภิษฎ
ซึ่งตอนนี้ก็พ้นจากประชาธิปัตย์ไปแล้ว
พักไทยรักไทยตอนนั้นเสนอสามคน
ชัดชาติคุณหญิงสุดารัฐและชัยเกษมนิติสิริ
แต่ทั้งคุณชัดชาติและคุณหญิงสุดารัฐ

ถ้าทั้งสามคนนี้ไม่ได้เลย

ก็เอาคนนอกบัญชีมาตามรัฐมนูล

คือรัฐสภาเข้าชื่อเสนอประธานสภา

เพื่อเอารัฐคนนอกบัญชี
มาเป็นนายกรัฐมนตรี

เอามาเล่าให้ท่านฟังเพื่อจะได้ตาม

การเมืองช่วงนี้มันร้อน

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ